ท่านประธานที่เคารพ กับผมชายาพรหมา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำพูพรรคเพื่อไทย
การพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังพิจารณากันอยู่ในขณะนี้
ซึ่งเป็นการจัดทำงบประมาณในปีสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้ครับท่านประธาน
และก็ยังเป็นการจัดทำงบประมาณในลักษณะของการขาดดุลงบประมาณต่อเนื่อง
นับตั้งแต่ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี

ผมจะขอแสดงตัวเลขการบริหารงบประมาณที่ไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาล
ให้ท่านเห็นดังนี้ครับท่านประธาน
ตัวเลขที่ผมกำลังแสดงให้ท่านประธานได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ
การจัดทำงบประมาณที่อยู่ในลักษณะของการขาดดุลงบประมาณต่อเนื่อง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อยมาจนถึงปี สองพัน
ก็ยังอยู่ในลักษณะของการขาดดุลงบประมาณ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเราขาดดุลอยู่ที่ เจ็ดแสนล้านครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีที่กำลังพิจารณากันอยู่ในขณะนี้นั้น
เราขาดดุลงบประมาณ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
สรุปตัวเลขการขาดดุลงบประมาณในแต่ละปีนั้นจะเห็นได้ว่า
รัฐบาลนั้นตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ เศรษฐกิจตกต่ำ
เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทุกตัวนั้นดับสนิทครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกการท่องเที่ยวการบริโภคภายใน
ประชาชนนั้นขาดกำลังซื้อครับเพราะว่าคนตกงาน ถูกเลิกจ้างงาน
การลงทุนของภาคเอกชนไม่เกิด
การลงทุนภาครัฐก็ติดขัดในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณที่ล่าช้า
จากรายงานของกรมบัญชีกลางครับพบว่า
การเบิกจ่ายงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในไตรใน ห้า เดือนแรกนั้นเนี่ย

ส่งผลกระทบต่อเม็ดเงินที่หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
และจะกระทบต่อการจัดเก็บรายได้ซึ่งเป็น
รายได้และเป็นภาษีของประชาชนและของประเทศนี้ต่ำกว่าเป้าหมาย
ปัจจุบันระดับการขาดดุลงบประมาณ
อย่างที่ชาร์ตที่ผมแสดงให้ท่านประธานได้เห็นนั้น
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีนี้
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีหน้า
จะเห็นได้ว่าตัวเลขการขาดดุลงบประมาณในสองปีนี้นะครับ

ซึ่งเป็นการจัดงบประมาณในลักษณะของการแก้เกี้ยวครับ
เพราะทำตัวเลขดูเสมือนหนึ่งว่า
รัฐบาลนั้นได้แสดงการจัดทำงบประมาณที่ขาดดุลน้อยลงครับ
ประมาณ ห้าพัน ล้าน ดูในสไลด์ที่สอง
ทั้งนี้นอกจากการขาดดุลงบประมาณรายจ่ายแล้ว
รัฐบาลยังออกพรกรเงินกู้อีกสองฉบับ

และอีกห้าแสนล้านในปีสองพัน
ส่งผลให้หนี้สาธารณะของประเทศ

เพราะว่าผมได้ข้อมูลจาก
สำนักบริหารหนี้สาธารณะที่รายงานต่อครม.เมื่อ
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า

เพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ในรอบสิบห้าปี
แม้ตัวเลขหนี้สาธารณะในปัจจุบัน
ยังไม่เกินกรอบวินัยการเงินการคลังก็ตามครับ
เพราะมีการแก้ไขเพดานหนี้ใหม่
โดยคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ
ตามมาตราสิบของกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลัง
ที่มีนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์จันโอชานั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน
โดยที่ท่านพลเอกประยุทธ์ได้ลงนามในประกาศคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลัง
เป็นการกำหนดสัดส่วนที่เป็นสาระสำคัญ
ที่มีส่งผลกระทบต่อการจัดงบประมาณในปีต่อต่อมาครับท่านประธาน
ดังนี้ หนึ่ง การแก้ไขสัดส่วนของงบกลาง
รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น
จากเดิมที่กำหนดไว้ไม่เกินร้อยละ สามจุดห้า ของงบประมาณ
เปลี่ยนเป็นไม่เกินร้อยละ เจ็ดจุดห้า ของวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี
นั่นแสดงให้เห็นว่างบประมาณงบกลางนั้นจะกระโดดขึ้นเป็นสองเท่าทันที
อันที่สองที่เป็นสาระสำคัญครับก็คือการแก้ไขสัดส่วนการชำระคืนเงินต้น
ซึ่งจากเดิมนั้น ในกฎหมายเดิมนั้นตั้งไว้ในการชำระ
ไม่น้อยกว่าร้อยละ สองจุดห้า ของงบประมาณ
ท่านก็มีการแก้ไขนะครับแก้ไขใหม่เป็นชำระคืนเงินต้น
เงินกู้ของรัฐบาลนั้นไม่น้อยกว่าร้อยละหนึ่งจุดห้า
คือต้องการจ่ายหนี้น้อยลง ท่านประธานครับ
ดูเสมือนว่าวิธีการดังกล่าวนี้จะเป็นผลดีกับรัฐบาล
เพราะจะมีเงินในการใช้จ่ายงบประมาณมากขึ้น

เพราะนี่คือการทำลายความน่าเชื่อถือ
และความมั่นคงทางการคลังของรัฐบาลและของประเทศ
ส่งผลให้เกิดหนี้สาธารณะเพิ่มสูงขึ้น
และยังเป็นภาระของประชาชนในอนาคต
จะนำไปสู่ความหายนะทางการคลังของประเทศในระยะยาว
ทำให้เครดิตของประเทศขาดความน่าเชื่อถือ
ท่านประธานกลับมาดูการจัดทำงบประมาณปี
ที่กำลังพิจารณานี้จะเห็นได้ว่า
ยังไม่มีความแตกต่างจากปีที่ผ่านมาเท่าไหร่นัก
งบประมาณรายจ่าย สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
มาจากเป้าหมายของการจัดเก็บรายได้อยู่ที่ สองจุดสี่เก้า ล้านล้าน
เป็นการกู้เงินชดเชยการขาดดุลงบประมาณอยู่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้าน

ตัวเลขถูกลดการขาดดุลงบประมาณ
เปรียบเทียบจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ ห้าพัน ล้านนั้น

ให้ดูเสมือนหนึ่งว่ารัฐบาลนั้น
ได้จัดงบประมาณขาดดุลน้อยลงเท่านั้นเอง
เพดานหนี้ทั้งทั้งที่เพดานหนี้
เพดานในการกู้เงินเพื่อชำระ
เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณของปีสองพันร้อยหกสิบหกเนี่ย
สามารถขยับไปได้ถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท

เพราะการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณนั้น
เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะมาตรา ยี่สิบเอ็ด
ระบุไว้ว่าการกู้เงินชดเชยการขาดดุลงบประมาณนั้น
สามารถกระทำได้โดยอำนาจของกระทรวงการคลัง
คือกู้ได้ไม่เกินร้อยละยี่สิบ และไม่เกินร้อยละแปดสิบของงบประมาณรายจ่าย
ที่ตั้งไว้สำหรับชำระคืนเงินต้น
คืนเงินกู้ของรัฐบาล
ดังนั้นเพดานของปี สองพันร้อยหกสิบหก เนี้ยอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
แต่รัฐบาลตั้งก็ต่ำกว่าเป้าหมาย
การจัดทำงบประมาณนั้นท่านประธานครับ
มีวิธีการจัดทำงบประมาณอยู่สามรูปแบบด้วยกัน
หนึ่งก็คือการทำงบประมาณขาดดุล
สองการทำงบประมาณเกินดุล
และสามการทำงบประมาณสมดุล
การที่รัฐบาลได้เลือกวิธีการจัดทำงบประมาณ
แบบลักษณะการขาดดุลนั้น
แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลต้องมีความมั่นใจ
ในการที่จะมีขีดความสามารถในการหารายได้
นำมาใช้จ่ายในงบประมาณแผ่นดิน
ดังนั้นการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณนั้น
จะต้องเป็นการนำเงินมาเพื่อใช้จ่ายให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ
และก่อให้เกิดการหมุนเวียนเงินในระบบเศรษฐกิจในภาพรวม
รัฐบาลจะได้รับประโยชน์จากการจัดเก็บภาษี
ทั้งภาษีทางตรงภาษีทางอ้อม
ซึ่งเป็นรายได้ของแผ่นดิน
แต่แปดปีที่ผ่านมาของรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์

หรือเรียกว่าใช้เงินแบบสุรุสุราย
มีร้อยใช้สองร้อย
รู้วิธีการใช้เงินแต่ไม่รู้วิธีการหาเงิน

การจัดทำงบประมาณด้านความมั่นคงในการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์
อาจจะไม่เหมาะสมและสอดคล้องกับยุคสมัยและบริบทของสังคม

และรายจ่ายที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ยิ่งจะเพิ่มภาระให้กับประเทศ
เมื่อไปเปิดดูในรายละเอียดของงบประมาณ

ยังมีแผนในการจัดซื้ออาวุธในระยะยาวอีกเป็นจำนวนมาก
รวมแล้วประมาณ สี่จุดห้า แสนล้านล้านบาท
ในระยะเวลาสิบปีข้างหน้า

สิ่งเหล่านี้มันอาจจะล้าสมัยไปแล้วครับ
เพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันและอย่างรวดเร็ว
วันนั้นถ้าเขารบกันด้วยนิวเคลียร์
รถถังเรือดำน้ำ
ของท่านประธานนั้นอาจจะล้าสมัยไปแล้วครับท่านประธานครับ

ที่มีมากถึง สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ หกจุดแปดหก ของงบประมาณรายจ่าย
ถูกซ่อนไว้ในกระทรวงและถูกนำมาใช้อย่างไร้ประสิทธิภาพ
ไม่มีความเหมาะสมเนื่องจากไม่สามารถวัดความสำ
ให้ชัดเจนในเนื้อหาสาระของแต่ละโครงการได้
ทำให้การทำงานแบบบูรณาการเป็นเพียงรูปแบบ
และคำพูดที่สวยหรูเท่านั้น
ขาดการบูรณาการอย่างแท้จริง
เป็นงบประมาณที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนครับ
มาดูงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุน
แม้จะมีสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม
แต่เมื่อดูในรายละเอียดของงบประมาณแล้ว
พบว่างบลงทุนที่แท้จริงนั้น
มีเพียง สิบห้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองท่านประธานครับ
ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าความเป็นจริง
งบประมาณส่วนนี้ควรได้รับการจัดสรรในสัดส่วนที่มากขึ้น
และควรมุ่งไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพ

เพื่อเกิดการกระตุ้นการใช้จ่ายเงินเพิ่มอำนาจซื้อ
ภายในประเทศในระบบเศรษฐกิจ
ผมยังมีความเห็นว่าการจัดทำงบประมาณครั้งนี้
ไม่มีความเหมาะสมและไม่สอดคล้อง
กับบริบทของสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงกัน

ถึงแม้ว่าการจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี
จะสามารถกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ
ได้ถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านก็ตาม

การประมาณการรายรับของรัฐบาลครับ
ว่าจะสามารถจัดเก็บงบประมาณภาษีนั้น

เพราะถ้าหากว่าการจัดเก็บรายได้ต่ำกว่าประมาณการ
คือ สองจุดสี่เก้า ล้านล้านบาทนั้น
ถามว่ารัฐบาลจะทำอย่างไร
นี่คือปัญหาที่จะตามมาครับท่านประธาน
สไลด์ต่อไปครับสไลด์ที่สาม
จะเห็นได้ว่าตัวเลขของการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพัน

จนถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้น
ตัวเลขการประมาณการจัดเก็บรายได้ต่ำกว่าเป้าหมายต่ำกว่าประมาณการทุกปีครับ
หนักที่สุดก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
จัดเก็บรายได้ต่ำกว่าประมาณการ สามแสนสี่หมื่น ล้าน
ซึ่งเป็นที่มาของการกู้เงินชดเชยรายได้ในส่วนที่ขาด
ทำให้รัฐบาลต้องกู้เงินเกินกรอบวงเงินที่ขออนุมัติจากสภา
รัฐบาลใช้กลไกด้วยการกู้เงินโดยอาศัยอำนาจของกระทรวงการคลัง
กู้เงินนำมาชดเชยรายจ่ายที่สูงกว่ารายรับ
ซึ่งทำให้เป็นภาระของงบประมาณที่จะต้องตั้งจ่ายคืนเงินส่วนนั้นในปีงบประมาณถัดไป
ที่เรียกว่าการตั้งจ่ายคืนรายการชดใช้เงินทุนสำรองจ่าย
และจะมีผลต่อการจัดทำงบประมาณรายจ่ายในปีต่อไปเช่นกัน
ทำให้เกิดการสะสมหนี้สาธารณะที่เพิ่มสูงขึ้นทุกปี
จะเห็นได้ว่างบประมาณรายจ่ายปี
รายการเหล่านี้ไม่มีครับ
โดยเฉพาะการชดใช้เงินคงคลังและรายการชดใช้เงินทุนสำรองจ่าย
แต่ถ้าหากว่าการประมาณการจัดเก็บรายได้ในปีหน้า
คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นต่ำกว่าเป้าหมายเมื่อไหร่
รัฐบาลขาดสภาพคล่องเมื่อไหร่
รัฐบาลขาดกระแสเงินสดในมือเมื่อไหร่
รัฐบาลต้องใช้อำนาจตามวิธีการพรบงบประมาณ
ที่สามารถกู้เงินสำรองจ่ายฉุกเฉินได้อีกก้อนหนึ่งครับ
วงเงินห้าหมื่นล้าน ซึ่งเงินจำนวนนี้
ก็จะถูกจัดงบประมาณจ่ายคืนในปีถัดไป
ซึ่งจะกระทบต่อการจัดทำงบประมาณในปีต่อต่อไปเช่นกัน
ซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วครับท่านประธาน
งบประมาณปีนี้คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
งบส่วนนี้ถูกตั้งจ่ายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ล้าน
ซึ่งเป็นการใช้จ่ายกู้เงินเกินกรอบวงเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจึงไม่ปรากฏรายการนี้
แต่พอสิ้นปีงบประมาณ
พอการปิดหีบการเสียภาษีนิติบุคคล
ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วนี่
ถึงจะรู้ตัวเลขว่าประมาณการจัดเก็บรายได้ในปีหกหกนั้นเนี่ย

ถ้าไม่เป็นเป้าหมายก็จะทำให้มีการกู้เงิน
แล้วก็มีการตั้งจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป
จึงทำให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้เรามีหนี้ของประเทศสะสมเพิ่มสูงขึ้น
ตัวเลขวันนี้หนี้สานะแตะระดับสิบล้านล้านครับ
สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในรอบสิบห้าปี

เมื่อพูดถึงฐานะทางการคลังของรัฐบาล เราต้องมองในสองมิติครับ หนึ่งมิติรายรับและมิติรายจ่าย
จะเห็นได้ว่าประมาณการจัดเก็บรายได้ใน ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีนี้ครับ
ในห้าเดือนแรกนั้นเนี่ย เราตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพันล้าน
แต่เก็บได้จริงในห้าเดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยเพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
เท่านั้นเองครับท่านประธานต่ำกว่าเป้าหมายที่วางไว้
ซึ่งนับตั้งแต่ท่านพลเอกประยุทธ์เข้ามานี้
การบริหารงบประมาณรายจ่ายในแต่ละปี
เราต้องใช้วิธีการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณที่มีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปี
เพราะการประมาณการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
สิ่งที่ขาดไปของการจัดทำงบประมาณครั้งนี้
ก็คือรัฐบาลมองสถานการณ์ไม่ขาด
หรือไม่ทันต่อสถานการณ์ที่มีความเปลี่ยนแปลง
ท่านประธานครับขณะนี้เกิดวิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วโลก
นั่นก็คือวิกฤตทางด้านอาหารของโลก
ให้เห็นถึงวิกฤตราคาอาหารโลกที่แพงขึ้นทั่วโลก

ซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดการเปลี่ยนแปลงรายการอาหาร
สินค้าบริโภคสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีการซื้อขายมากที่สุดในโลก
มีราคาสูงขึ้นในรอบสิบปี
สาเหตุของวิกฤตอาหารโลกครั้งนี้
เป็นผลมาจากสงครามรัสเซียและยูเครนครับ
เนื่องจากทั้งสองประเทศเป็นประเทศผู้ผลิต
และส่งออกวัตถุดิบทางการเกษตร
เพื่อนำไปประกอบอาหารลายใหญ่ของโลก
การสู้รบในพื้นที่การเพาะปลูกถูกทำลาย
ไม่สามารถทำการเกษตรได้
ส่งผลให้วัตถุดิบทางด้านอาหารขาดแคลน

นำไปสู่ความไม่มั่นคงทางด้านอาหาร
หลายประเทศในโลกห้ามการส่งออกแล้วครับท่านประธานครับ
เพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงทางด้านอาหาร
ให้กับคนในประเทศของตนเอง
เหตุผลนี้ส่งผลให้ปัญหาการขาดแคลนทางด้านอาหารนั้น
ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางการเกษตรตลอดจนวัตถุดิบ
ในด้านการเกษตรนั้นมีราคาสูงขึ้น
ผมถามท่านประธานว่ารัฐบาลนั้นรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร
รัฐบาลเตรียมรับมือกับสถานการณ์นี้หรือไม่
เราจะฉกฉวยโอกาสที่ประเทศไทยได้เปรียบในเชิงภูมิศาสตร์
ซึ่งเราเป็นประเทศเกษตรกรรม คนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นเกษตรกรครับ
ประเทศเราไม่มีภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงเหมือนต่างประเทศ
อย่างมากเราก็แค่เจอปัญหาภัยแล้งเท่านั้นซึ่งเราสามารถบริหารจัดการเรื่องนี้ได้
ท่านประธานครับผมยังไม่ได้ยินจากรัฐบาลที่จะสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรไทย
โอกาสนี้เป็นโอกาสทองของสินค้าเกษตรของไทยครับท่านประธาน
ในขณะที่ประเทศอื่นขาดแคลนแต่ประเทศไทยนั้นจะกลายเป็นแหล่งผลิตอาหารของโลก
ในวิกฤต วิกฤตการณ์ด้านอาหารของโลกที่ขาดแคลนในครั้งนี้
นี่คือการสร้างรายได้ให้กับประเทศ ผมไม่เห็นว่ารัฐบาลนี้ให้ความสนใจในเรื่องที่เป็นประโยชน์นี้เลย
ขอสไลด์ที่สี่ครับ เรามาดูภาคประชาชนครับท่านประธานสไลด์ต่อไป
ปีนี้เป็นปีที่รัฐบาลประกาศให้เป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือนของรัฐบาล
เพราะหนี้ครัวเรือนของไทยจะกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ของเศรษฐกิจไทย
เรามีหนี้ครัวเรือนอยู่ที่ สิบสี่จุดสามสี่ ล้านล้านครับ
รายงานของธนาคารแห่งประเทศไทยยังพบอีกว่า
คนไทยเริ่มเป็นหนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย
กลุ่มที่เป็นหนี้มากที่สุด คือกลุ่มคนที่อยู่ในวัยทำงานอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
ส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่เกิดจากสินเชื่ออุปโภคบริโภค
คือซื้อเพื่อบริโภคสินเชื่อบัตรเครดิต
โดยเฉพาะบัตรเครดิตที่มีโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเนี่ย
มันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการบริโภคเกินตัว
ซึ่งเป็นผลกระทบด้านรายได้เนี่ย
ที่เกิดจากการถูกปิดกิจการการถูกเลิกจ้างงาน
ก็ทำให้ไม่มีรายได้ในการผ่อนชำระ
ทั้งค่าบ้านค่ารถค่าใช้จ่ายค่าบัตรเครดิต
จึงทำให้เกิดภาวะหนี้สินล้นพ้นตัว
บางคนต้องตัดสินใจฆ่าตัวตายครับ
ยังมีการประเมินอีกว่าหนี้ครัวเรือนของไทย
สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีนี้ครับท่านประธานครับ
ผมเปรียบเทียบให้ท่านประธานได้เห็นภาพง่ายๆครับว่า
แต่เรามีหนี้สินทั้งสิ้นสิบสี่ล้านล้าน
ดังนั้นเราหารายได้มาเกือบทั้งชีวิต
เราต้องมาจ่ายหนี้เกือบหมดตัวครับท่านประธาน
ไม่เหลือเงินในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันเลย
นี่ยังไม่รวมดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านประธาน
ว่าเราจะเหลือเงินในการดำรงชีพดำรงชีวิตอย่างไร
วันนี้ท่านประธานครับ
ประเทศเราเนี่ยเดินทางมาถึงจุดที่คนไทยนั้น
ติดโควิดเพื่อเอาเงินประกันมาใช้จ่ายครับท่านประธาน
ท่านประธานไปดูสิครับว่าวันนี้บริษัทประกันภัยเนี่ย
ต้องเจ๊งกันละเนละนาดครับเจ๊งไม่เป็นท่า
วินาศสันตโรเพราะไม่มีเงินจ่ายลูกค้าเอาประกันครับ
คนไทยไม่คาดคิดว่าการบริหารโควิดของรัฐบาลจะล้มเหลวขนาดนี้
การที่คนไทยของประเทศนี้ ยอมเสี่ยงให้ตัวเองติดโควิด
เพื่อเอาเงินประกันนั้นถือว่าถึงจุดเลวร้ายที่สุด
ของการเป็นคนไทยในประเทศนี้แล้วครับท่านประธาน
ผมขอย้อนความทรงจำของรัฐบาล
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาได้ประกาศว่าจะทำให้คนจนหมดประเทศ
รัฐบาลคงภาคภูมิใจครับว่า วันนี้ตัวเลขบัตรคนจนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ทะลุถึงยี่สิบล้านใบ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลประกาศว่าคนจนจะหมดประเทศ
จนท่านบอกว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้า
คนจนจะหมดเกลี้ยงตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี

สิ่งที่ผมอยากเห็น ในงบประมาณปี สองพัน
ผมคืออยากเห็นการจัดทำงบประมาณที่สอดคล้องกับปัญหาของประเทศอย่างเร่งด่วน
โดยรัฐบาลต้องจัดลำดับเรียงความสำคัญของปัญหา
วางแผนการแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นระยะยาว
ระยะสั้นนั้นงบประมาณต้องตอบโจทย์การกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเร็ว
ให้ภาคธุรกิจนั้นสามารถกลับมาหล่อเลี้ยง ให้เกิดการจ้างงานให้ได้
การจัดการปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดต้องมีประสิทธิภาพมากกว่าในปัจจุบัน
รัฐบาลต้องลดรายจ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็น
โดยเฉพาะรายจ่ายที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ควรชะลอไปก่อน
และอาศัยแหล่งเงินอื่นนอกเหนือจากเงินงบประมาณรายจ่าย
เช่น โครงการที่รัฐบาลส่งเสริมให้สถาบันการเงินของรัฐ
ได้เข้ามามีส่วนในการสนับสนุนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
เช่นธนาคารออมสินธนาคารธกส กองทุนหมุนเวียน
ตลอดจนธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินอื่น
โดยรัฐต้องมีนโยบายที่ชัดเจนเพื่อเป็นการกระตุ้นให้
องค์กรเหล่านี้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ตลอดจนควรลดประมาณควรลดงบประมาณในส่วนที่จะต้อง
นำเข้าจากต่างประเทศ ที่มีต้นทุนสูงโดยเฉพาะรายจ่ายที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้
ทางเศรษฐกิจเช่น เรือดำน้ำอาวุธยุทโธปกรณ์
ไม่ใช่ไม่ให้ซื้อครับท่านประธานแต่ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย
ขอชะลอไว้ก่อนได้ไหมวันที่เศรษฐกิจดีของประเทศ
เราจะซื้อเท่าไหร่ไม่ได้ว่าครับท่านประธาน
สิ่งที่ควรจัดทำงบประมาณให้มากขึ้นนั่นก็คือ
เช่นนโยบายการกำหนดอัตราส่วนขั้นต่ำของวัตถุดิบในประเทศในการผลิต
ตลอดจนการเพิ่มการจ้างงานแรงงานให้สูงขึ้น
เพื่อให้เกิดการจ้างงานเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายสร้างกำลังซื้อภายในประเทศให้มากขึ้น
นอกจากนั้น ผมยังอยากเห็นการปรับนโยบายของการใช้จ่ายงบกลางให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
และให้มีความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาและตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน
อย่างแท้จริง ไม่ควรใช้งบกลางเป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาล
หรือของพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง
เพราะการใช้จ่ายงบกลางนั้นโดยเฉพาะรายการเงินสำรองจ่าย
เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนั้น
แม้จะมีระเบียบวิธีปฏิบัติของการใช้จ่ายงบกลางอยู่ก็ตาม
แต่งบเหล่านี้ต้องสามารถแสดงเหตุผลการใช้จ่าย
วิเคราะห์ถึงความจำเป็นความเร่งด่วนความเหมาะสม
และที่สำคัญนั้นต้องสามารถตรวจสอบการใช้จ่ายเงิน
ให้อย่างมีประสิทธิภาพเกิดความโปร่งใสและเป็นธรรมให้ได้
งบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
รายการเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินและจำเป็นนั้น
มีจำนวนถึง เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้าน สูงกว่าปี สองพัน
ที่จัดไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน ล้าน แตกต่างกันอยู่ที่ สามพันสี่หมื่น ล้าน สามพันสี่ร้อย ล้านครับ
และต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการใช้งบกลางนั่นก็คือ
งบส่วนนี้เพื่อแก้ไขปัญหาความจำเป็นเร่งด่วน
กรณีที่หน่วยรับงบประมาณที่เกี่ยวข้องนั้นไม่ได้ตั้งงบประมาณปกติรองรับไว้
หรือเป็นรายจ่ายเพื่อป้องกันหรือแก้ไขสถานการณ์ที่อาจจะเกิดความเสียหาย
และความมั่นคงต่อรัฐต่อประชาชน
แต่ที่ผ่านมางบประมาณส่วนนี้ถูกใช้จ่ายเป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาล
ที่ผ่านมาครับ รัฐบาลได้ใช้จ่ายงบกลางเสมือนงบราชการลับ
พยายามหลีกเลี่ยงการตรวจสอบการใช้จ่ายงบส่วนนี้
เพราะเป็นภาษีอากรของประชาชนจึงต้องตรวจสอบได้ครับท่านประธาน
อีกทั้งรายจ่ายงบกลางในลักษณะที่เป็นแอบแฝงลับลวงพรางย่อยากต่อการตรวจสอบ
เช่น การจัดสรรงบกลางเพื่อการฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด
ผ่านสถาบันการศึกษา ผมในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการติดตาม
ศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ
ผมได้รับการร้องเรียนและได้ติดตามเรื่องนี้จากสำนักงบประมาณ
ผมเห็นสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในงบประมาณส่วนนี้ครับ
และเห็นช่องทางว่ามีความผิดปกติที่ใช้งบประมาณงบกลางนั้นไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์
ซึ่งงบประมาณส่วนนี้ควรถูกจัดตั้งไว้ในงบปกติของหน่วยราชการ
คือกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ท่านประธานรู้ไหมครับว่าวันนี้มีขบวนในการในการหาผลประโยชน์จากงบประมาณส่วนนี้
ผมกำลังรวบรวมหลักฐานและกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการ
ดังนั้นผมคิดว่าถ้ารัฐบาลยังจัดงบประมาณในลักษณะนี้ไม่คำนึงผลกระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชนอีกต่อไป
และงบประมาณถูกนำไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น
หรือรัฐบาลไม่จัดลำดับความสำคัญเปรียบเสมือนการกลัดกระดุมเม็ดแรกที่ผิดแล้วทุกอย่างมันผิดไปหมดครับ
ในขณะที่ประชาชนเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่า
ข้าวของทุกอย่างนั้นขึ้นราคาและแพงไปหมดครับ ที่เรียกว่าแพงทั้งแผ่นดินนั้น
น่าสงสารคนไทยในยุคของรัฐบาลลุงตู่
เหมือนตายซ้ำตายซาก เมื่อก่อนนั้นเราทำมาหาเช้ากินค่ำครับ
เราทำงานหาเงินหาเช้ากินค่ำ แต่ในยุครัฐบาลปัจจุบันนั้นเราหาเช้าแล้วกินไม่ถึงค่ำครับ
ทางเลือกเดียวเท่านั้นที่จะทำให้งบประมาณเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
และงบประมาณสามารถเข้าถึงความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างแท้จริงนั้น
มีหนทางเดียวครับท่านประธานครับ หนทางเดียวที่เราจะต้องเลือกในการตัดสินใจ
ที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดของงบประมาณคือ เราเลือกเปลี่ยนรัฐบาลง่ายที่สุดครับ
เพราะผมและประชาชนคนไทย ทนไม่ได้กับความยากลำบากกับรัฐบาลชุดนี้ได้อีกต่อไปแล้วครับท่านประธาน
ผมถึงบอกว่าหมดเวลาของรัฐบาลลุงตู่แล้วขอบคุณครับท่านประธานครับ